ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็ใจเดียว
หากรักใครแล้วไม่เบี้ยวซื่อสัตย์รักเดียวคงทน
พ่อแม่ท่านอยากอุ้มหลาน พี่นั้นอยากอุ้มหน้ามนต์
อยากสละโสดเต็มทน รับรักสักคนเถิดสาว

ลำวง มิน่านะมันมันเหลือเกิน ครับ
จังหวะนี้ ไม่ต้องเร็วมากค่อยๆไปเนิบๆนะสนุกพี่หมาบอกใครจะสนุกก็สนุกแต่ผมเครียด ร้องนะจะเต้นก็ระวังนะเหมือนคนจะเหยียบกับระเบิด กลัวจะเพลินกลัวจะเพลิน
เต้นจนเนื้อหายไปนะสิ เป็นการร้องเพลงที่ดูอิดโรยมาก
อีตอนซ้อมมันซ้อมได้แต่อีตอนร้อง

กลัวจะร้องผิดนั่นเองมาครับ ครับกลัวผิดเนื้อมากครับ
พร้อมกันแล้วก็มาเลยครับ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

หรือว่าร้องผิดครับ

คุณหมาร้อง ได้ครับ
ร้องได้
ร้องได้
ไม่ล้าน

ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต
ร้องไปได้ค่ะตอนนี้รับแล้วค่ะสี่หมื่น
ที่สามครับรับไปแล้วสี่หมื่นจาก
เพลงของคุณชนอภิชาติหนุ่มอบตนั่นเอง

ก็ผ่านไปได้แล้วสามเพลง
ครึ่งทางของเงินหนึ่งแสนบาท
แสนบาทต้องร้องหกเพลงนะครับ
ก็เรียกได้ว่าเป้าที่ตั้งเอาไว้น้อยเผื่อเนี่ย
ใกล้แล้ว แต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ย
ถ้าไม่โดนเพลงที่ผิดยุคจนเกินไป
ไม่ใช่ยุคของคุณมานะผมว่าคุณมานี่มีไปได้ไกลทีเดียว

ก็ตอนนี้ต้องอยู่ที่โชคที่ดวงแล้ว

นอกจากโชคเราก็ต้องมีกำลังใจค่ะ
กำลังใจสำคัญก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วน้องโน้ตลูกสาวนะ

ก็ขยันค่ะ แล้วก็แบบอดทนอะไรด้วยค่ะ

พ่อเป็นตัวอย่างอะไรให้กับโน้ตบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนป สาม เขาได้เอ่อ รางวัลพ่อดีเด่นนะคะ
แสดงว่าตอนอยู่ที่โรงเรียนโน้ตต้องเป็นเด็กดีใช่ไหม
รางวัลนี้พ่อเราถึงได้มา โน้ตเรียนเก่งไหมลูก

อยู่ที่บ้านเวลาอยู่กันในครอบครัวเราใช้ภาษาไทยเยอะหรือว่าใช้ภาษาของแม่เยอะกว่ากัน
ใช้ภาษาประมาณครึ่งกึ่งกึ่งกลางๆอะค่ะ
ครึ่งกลางได้กำไรนะโน้ตได้สองภาษา
ถ้าได้เรียน ถ้าได้ภาษาอังกฤษเพิ่มนะจะสามารถเป็นไกด์ได้ ภาษาอังกฤษ

อย่างนี้หนูเกิดในเมืองไทยหนูมีบัตรประชาชนไหม

พี่อีกสองคนชื่อพี่อะไรมั่ง

พี่เล็กกับพี่จิ๋วแล้วก็โน้ต

พ่อแม่เลี้ยงดูเราสามคนมายังไงบ้าง
ก็ให้ความรักอบอุ่นเท่ากันนะคะ
เสาร์อาทิตย์นี่พ่อแม่พาไปเที่ยวไหนมั่ง

ตอนเช้ากับตอนเย็นอะไรอย่างนี้หนูก็จะ ช่วยล้างจานหุงข้าว

กรุงเทพนะวันหยุดเขาได้เที่ยวทะเลนะ เที่ยวทะเลตลอด ไอ้เรานี่ต้องขับรถไปตราดนะไปเที่ยวเนี่ย นี่เขาได้เที่ยวทุกวันเลย อืม ใช่ไหมโน้ตเนี่ยเวลาใครบอกฉันเที่ยวทะเลทุกวันจ้ะ อยู่ใกล้ทะเลเลยใช่ไหมเวลาอยู่ใกล้ทะเลดีอย่างหนึ่งเราจะไม่ท้อ
เมื่อใดก็ตามที่เราท้อจงออกไปยืนที่ระเบียงบ้าน
จะได้ยินขึ้นซัดมาว่าสู้
คุณหมานอกจากโรคที่หลักไขมันความดัน

ผมนอนตื่นมาแล้วพอตอนเช้าผมก็ลุกปกติ
พอลุกขึ้นกำลังจะลุกมันวูบเลยครับ
วูบแล้วผมล้มลงไป แต่ผมเท้าทันแขนผมเท้าเท้าทัน โอ้

คือผมนอนก็บ้านก็หมุนหันข้างอย่างนี้
ก็เหมือนมีคนตามมันจะเป็นเงาตลอด อ่าฮะอ่าฮะ
ไขมันในเส้นเลือดมันเกินครับมันเกิน
เกินทั้งสองตัวเลยสองร้อยห้าสิบทั้งหมดเลย

อันนี้ถามคุณหมอไหมว่ามันเกิดจากอาหารที่เรากินหรือว่าเป็นกรรมพันธุ์หรือ

ช่วงแรกผมไม่รู้นะผมไปซื้อทอดมันมากิน
พอกินทอดมันปุ๊บผมจะปวดหัวทันทีเวียนหัวทันที
แล้วตอนหลังมาผมก็เลยไม่กินผมก็เริ่มรู้ว่ามาจากของมัน

ก็เรียกว่าอาการข้างเคียงจากนี่แหละครับ
ไขมันในเส้นเลือดอย่างเดียวเลย
แข่งต่อเลยดีกว่าจะได้แบบ
เลือดสูบฉีดนะ นะจะได้ไขมันจะได้ ถ้าร้องร้องอยู่หรือคุยกันนี่มีอาการ
มาต่อกันที่เพลงที่สี่เลยนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาทนะครับคุณผู้ชม
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ
มีมูลค่า๖๐๐๐๐บาทนะครับ

เพลงนี้มีมูลค่า๖๐๐๐๐บาทนะครับ

ไม่รู้ว่าเนื้อเพลงจะหวานหวานหรือเปล่าพี่หมา

เพลงนี้ยังไงครับ

นี่แอบเห็นอาการซึมลงซึมลง
เหนื่อยหรือว่าอะไรฮะหรือว่ามันกดดัน

เอาละไม่เป็นไรตัวช่วยยังมีอีกสองตัว
ถ้าคิดว่ามันจำเป็นจะต้องใช้อีกก็ต้องใช้กันล่ะครับ
เพราะไม่งั้นมันก็ไปต่อไม่ได้นะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาทตอนนี้มีอยู่แล้วสี่หมื่นบาท

ถ้าบอกว่าสู้ก็สู้กันต่อไปนะครับ
คุณหมาครับ ในเพลงที่สี่นี้คุณหมาจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้สู้สู้สู้

อยู่อีกสองแผ่นป้ายนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เหลือแผ่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็หกนะครับ

ทางด้านล่างภรรยานะฮะคุณอิ่ม
ชี้มาด้วยนิ้วชี้นิ้วเดียวนะครับ
เป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ว่าหนึ่งหรือว่าแก
อันนี้ผมไม่รู้แกยาแกประพาสแกกายพาด

ก็ไม่รู้ว่าว่าส่งซิกอะไรกัน

เอาละครับคุณหมาตกลงเลือกแผ่นที่

มีแอบค้อน วันนี้ขอฉีกกฎการเคารพเมียไปหนึ่งวัน นะ

หักตำราทิ้ง แล้วเรื่องหมายเลขสามนะคะ

ในเพลงที่สี่นี้นะครับคุณหมาเลือกมาแล้ว
แผ่นที่สามนะครับก็คือ

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต